สำหรับงานสวดพระอภิธรรมศพในวันที่ สี่ ของคุณปอทฤษฎีสหวงศ์ก็ยังคงมีประชาชนเดินทางมาร่วมงานอย่างไม่ขาดสายนะครับ
ในขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้เปิดเผยว่าได้เตรียมจุดจอดรถในวันพระราชทานเพลิงศพ
เอาไว้ สาม จุดด้วยกันนะครับเพื่อรองรับประชาชนที่คาดว่าจะมาร่วมงานนับหมื่นคน
เราจะไปติดตามรายละเอียดจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับเชิญครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
เส้นทางการ จราจร รวมถึง เตรียมจุดจอดรถให้ กับ ประชาชนนะ ครับที่ จะมาร่วม พระราชทานเพลิงศพ ป.ขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่านผู้แทนจากคณะเจ้าภาพทั้งคณะขอกราบเรียนเชิญท่าน ขึ้นประ ประจำณห้องรับรองที่ได้กราบเรียนเชิญไว้โดยมี พนักงานพิธีที่รอต้อนรับอยู่ทั้งนี้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก ทฤษฎีสหวงศ์ในวันอาทิตย์นี้ขณะที่ ตลอดทั้งวันนะ ครับมีประชาชน เดินทาง มาเคารพศพป. ทฤษฎีอย่างเนืองแน่นครับ ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศหลายพันคนนะครับ
ต่อแถวเป็นทางยาวหลายร้อยเมตร
เพื่อเข้าเคารพศพปทฤษฎีสหวง

วัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ

ขณะเดียวกันพิธีสวดอภิษฐรรมศพ
จะเริ่มขึ้นในเวลา สิบเก้า นาฬิกา
ซึ่งขณะนี้ก็มีประชาชนญาติดาราแฟนคลับ
ทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดการบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพ
นายทฤษฎีสหวงนะครับเป็นกรณีพิเศษ
จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพัน
ณเมนวัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
โดยจะเริ่มพิธีในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที
และจะเคลื่อนศพไปยังเมนเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที
และเวลา สิบหกนาฬิกาจะเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพครับ
ส่วนมาตรการการรักษาความปลอดภัย
และการจราจรพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำ
เปิดเผยว่าจากการประเมินสถานการณ์นะครับในวันสุดท้าย
จะมีประชาชนนับหมื่นคน
ทำให้พื้นที่จอดรถไม่เพียงพอ
เบื้องต้นได้จัดเตรียมสถานที่จอดรถไว้สามจุดนะครับ
และจะมีรถตู้รับส่งฟรีจำนวน สามสิบสาม คัน
จุดละสิบคันเพื่อรับประชาชนมายังสถานที่จัดงาน
ครับ

ได้ระดมรถตู้นะครับจากสภในสังกัดเนี่ย
มาทั้งหมดประมาณสามสิบ สามสิบสามคันสามสิบสี่คันนะครับ
จอดรถในที่จุดจอดจอดรถของเรา
จากราชภัฏสู่วัดกลางนะครับจากคูเมืองมาที่วัดกลาง
แล้วก็จากวัดอีสานใต้และวัด
วัดอีสานนะวัดตำบลอีสานนะครับก็สามจุดนะครับ
สำหรับจุดจอดรถประชาชนนะครับที่จะมาร่วมงานในวันพระราชทานเพลิงศพ
จุดแรกวัดอีสานและโรงเรียนเทศบาลสองจำนวนสองร้อยคัน
จุดที่สองรอบคลองละลมหรือคู่เมืองจำนวนแปดร้อยคัน
และจุดที่สามมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ศาลากลางเก่า
และโรงเรียนเทศบาลหนึ่งจำนวน หนึ่งพัน คัน
โดยจะมีเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยไม่ต่ำกว่าห้าร้อยนายครับ
ขณะเดียวกันนายสุริยารัฐปริญญานะครับสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์
ได้จัดเตรียมรถและทีมแพทย์ฉุกเฉินไว้คอยดูแลประชาชนนะครับที่จะเดินทางมาร่วมงาน
แนะผู้ที่มีโรคประจำตัวควรพักผ่อนให้เพียงพอ
และพกยามาไว้รับประทานให้พร้อม
ครับ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์กว่า หนึ่งร้อย คนนะครับ
รวมตัวกันเป็นจิตอาสามาช่วยงานพี่ปอทฤษฎีตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายนะครับ
ที่พวกเขาบอกแม้ว่าจะเหนื่อยนะครับแต่ทุกคนก็สู้

ทุกคืนหลังสวดพระอภิษฐรรมบำเพ็ญกุศลให้ปอทฤษฎีสหวงษ์
กลุ่มนักศึกษาทั้งชายและหญิงเกือบ หนึ่งร้อย คน
จะรวมตัวกันแจกแจงงานและถกเถียงถึงอุปสรรคปัญหา
ก่อนเริ่มอำนวยความสะดวกให้กับแขกที่ไปร่วมงาน
ตั้งแต่เช้ากลุ่มนักศึกษาจะรวมตัวกันที่โรงทาน
ภายในวัดกลางพระอารามหลวง รับประทานอาหารเพิ่มกำลังกาย
ก่อนปฏิบัติหน้าที่อย่างตั้งอกตั้งใจ
ไม่ว่าจะคอยเสิร์ฟน้ำเก็บขยะต้อนรับแขก
คอยบอกทางขนของเก็บของ
แม้แต่ช่วยญาติจุดทูปเคารพศพ
ถึงงานจะมีรายละเอียดปีกย่อยค่อนข้างเยอะ
เพราะผู้คนหลั่งไหลกันมาไม่ขาดสาย
แต่นักศึกษาทุกคนก็ตั้งใจทำหน้าที่นี้ไม่มีบ่น
ได้นะคะ น้ำดื่มฟรีค่ะ ก็เราก็จะมีเสิร์ฟน้ำบริการแล้วก็คอยอำนวยความสะดวกแขกที่เข้ามาร่วมงานนะคะ เหนื่อยไหม

แต่มาด้วยใจอะค่ะมา

มาช่วยกันในหลาย ๆ สาขาค่ะ

ก็จะช่วยงานจนถึงวันที่ส่งพี่ปอค่ะ

ขอบคุณค่ะ
ถ้าเรามาช่วยแจกงานอยู่นี้ทุกวัน
เพราะว่าก็พี่ปอก็มีพระคุณต่อสาขาเรียนของผมนะครับ

มาช่วยงานที่นี่บ่อยไหม ช่วยนะครับ

ที่อะไรกันบ้าง ก็ยกของช่วย

มีนาครับผม เหนื่อยครับ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยเนาะแต่ก็ทำกันทุกวัน มากันด้วย ครับผม

น้องชายพี่ป๊อป
ไม่เพียงแค่นักศึกษากลุ่มนี้เท่านั้นที่คอยช่วยงาน
แต่ยังมีน้ำใจจากเด็กๆโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์อีก สี่สิบเอ็ด คน
เดินเท้าต่อแถวเข้าไปที่วัดกันตั้งแต่เช้า
เพื่อจัดเก้าอี้กวาดขยะเก็บของ
ตามกำลังของเด็กๆที่จะสามารถช่วยได้

ตั้งใจจะมาช่วยงานเพราะรักพี่ปอ

จึงอยากจะทำความดีตามรอยเหมือนที่พี่ปอทำไว้
วันนี้ก็มาจัดโต๊ะ
กวาด พื้นเก็บขยะ
แล้วก็ใส่ผ้าคลุมโต๊ะค่ะ
หนูเป็นตัวแทนของพี่ปอ
ซึ่งพี่ปอเป็นศิษย์เก่าของที่นี่ค่ะ
หนูมาเป็น เดินตามความเป็นจริงของพี่ปอ

และนำไปประพฤติจริงที่โรงเรียนค่ะ
น้ำใจจากเด็กๆที่ไปช่วยงานไม่มีการว่าจ้าง
แต่ทุกคนล้วนทำด้วยความรักและความเต็มใจ

ที่ปอได้ทำไว้กับชาวบุรีรำมากมาย
จึงตั้งใจจะทำหน้าที่นี้
จนกว่าจะถึงเวลาส่งร่างพี่ปอขึ้นสวรรค์
ภายในศาลาสองธรรมานุภาพวัดกลางพระอารามหลวงนะครับ
ขณะนี้เนืองแน่นไปด้วยคนบุรีรำและแฟนคลับ

พร้อมกับคณะเจ้าภาพและศิลปินดารา
ที่มารออยู่ณขณะนี้นะครับ
มีคุณท็อปดารณีนุษย์ปุ๊กปิยมาศ
วิกกี้สุนิสาเจ็ตแมนการิน
หนูเล็กก่อนบ่ายและคุณเกเวทกาครับ

ได้แก่สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม
รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำ
คณะจากกองบริหารบุคคลมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดบุรีรำ

อีกทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คณะครับ
และขณะนี้ก็จะเริ่มพิธีสวดอภิษฐรรมศพแล้วนะครับ
นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดตลอดทั้งวัน
กับศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ